แต่ถ้าเจอน้องนางกลางทางเดี๋ยวพี่รับขึ้นรถ
นี่ขึ้นรับได้หลายนางเลยนะ

เอ๊ะรถไฟรางมันอยู่ตรงไหน

เป็นไปได้เหรอไปดูคลิปกันนะฮะ
ฉันไม่รู้ไม่รู้ไม่ทันเธอเธอคิดอะไร เฮ้ย

คือมันดูเหมือนวิ่งบนถนนนะคุณสืบสกุล

รถต่างก็จอดให้รถไฟวิ่งผ่านบนถนน

มันต้องมีไม้หมอนรถไฟมันจะต้องมีรางรถไฟหรือเปล่า

ดูกันอีกทีรถไฟวิ่งบนถนนหรือไม่

แต่ถ้าเกิดว่าพอมาอีกมุมนึงป๊าบคุณผู้ชมตาดี
มองดีค่ะนู่นนู่น
วางอยู่ตรงนั้นมันเหมือนกับราบแล้วก็ฝังอยู่ที่พื้นถนนเลย
ตรงนั้นที่เลยไปไกลมองเห็นรางเหล็กอยู่นะ

แต่บนถนนไม่รู้เลยว่ามีรางก็คิดว่ารถไฟวิ่งบนถนนจ้า
ใครที่ดูอันนี้นี่คือต้องเพ่งตาแบบดีสุดเลยนะ
โอ้โหนี่มีคนเอามาลงในโซเชียลเนอะ

รถด่วนบ้านแหลมแม่กลองเขียนโพสต์เอาไว้
แล้วด้านบนเขาเขียนอะไรนะบ้านแหลมท่าฉลอมแม่กรอง
ใช่ค่ะคือหลายคนเข้าไปเห็นนะ
คลิปสั้นคลิปนี้ยี่สิบกว่าวินาทีประกอบเพลงนะฮะ
หลายคนบอกอ้าวไหนอะรถไฟวิ่งไร้รางเหรอ
เอ๊ะไม่มีรางแล้วรถไฟวิ่งได้จริงเหรอ

เป็นไปได้หรือไงรถไฟวิ่งบนถนน
ใช่แต่เนี่ยก็มีคนไปให้คำตอบนะ
ว่าจริงมันเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว
แล้วถามว่ารถไฟขบวนนี้เขาจะไปที่ไหน

คุณแหล่งท่องเที่ยวที่ชื่อดังเลยของสมุทรสงคราม
คือแค่รถไฟผ่านตลาดล่มหุบเราก็ตื่นตาตื่นใจแล้ว

ทีมข่าวของเราสนใจอยากหาคำตอบให้คุณผู้ชมนะ

ว่ามันที่ไหนยังไงแล้วมันวิ่งบนถนนหรือเปล่า

นี่ดูสิดิฉันไปดูคอมเมนต์นะนะ
หลายคนที่เขาเป็นคนในพื้นที่
เขาจะบอกว่าอันนี้เราเห็นกันมาจะเป็นร้อยปีอยู่แล้ว

ก็พอเห็นแล้วจะรู้สึกว่าอุ๊ยจุดนี้มันแปลกจัง
เราชี้ลูกศรให้ดูนั่นน่ะคือรางรถไฟ

มีรถไฟผ่านอยู่แทบจะตลอดเวลาเลยใช่ไหม
เจ้าหน้าที่การรถไฟสายบ้านแหลมแม่กลองเนี่ยนะคะบอกว่ารถไฟสายนี้
จริงมีมาตั้งแต่สมัยรห้าแล้วค่ะ
ตั้งแต่พื้นที่ตรงนี้มันยังเป็นป่าอยู่เลย
แล้วพอตอนหลังเนี่ยเทศบาลเขาปรับพื้นไงคุณ
นี่นี่เห็นไหม พอมาดูมุมนี้เห็นชัดๆว่าอ๋อ ครับอ๋อ
รางรถไฟมันมี แต่รางฝังอยู่ตรงถนน
ใช่เพราะอะไรรู้ไหมคุณรางรถไฟมันมีมาก่อน

ก็เลยออกมาเป็นสภาพแบบนี้นี่แหละค่ะคุณผู้ชม
จุดตัดตรงนี้ถ้าเกิดว่าบอกพิกัดแบบชัดเลย
คือที่หมู่เจ็ดตำบลท่าจีนอำเภอเมืองที่สมุทรสาครค่ะ
อยู่ใกล้กับวัดสุทธิวาสวรารามวัดช่องลมเนี่ยนะคะที่สมุทรสาคร
แล้วอย่างที่บอกคุณผู้ชมเขาไม่มีเครื่องกงเครื่องกั้นอะไรเลยนะ
แต่เวลารถไฟวิ่งผ่านเขาจะให้พนักงานของการรถไฟ
เอาแผงกั้นมากั้นเหมือนกับไม่ให้รถผ่านไง
ซึ่งเขาก็มีสัญญาณเตือนด้วยนะให้ระวังรถไฟ
ถามว่านี่นี่วิ่งกันวันละกี่เที่ยววันละกี่รอบ

เขาบอกว่าวันหนึ่งจะวิ่งสี่เที่ยวไปกลับก็รวมแปดเที่ยวค่ะคุณผู้ชม
เป็นจุดที่เอออันซีนเหมือนกันนะ

แต่ว่าดิฉันไปอ่านคอมเมนต์มีคนไปคอมเมนต์แบบนี้บอกว่า
รางที่มันอยู่เสมอกับพื้นถนนเนี่ย
บางทีมอเตอร์ไซค์มาเร็วลื่นล้มเหมือนกันนะคุณ

ทีนี้เราก็เลยไปถามพี่วินมอเตอร์ไซค์ตรงนี้เหมือนกันนะว่า
พี่วินพี่วินให้เล่าให้ฟังหน่อย
พี่วินเขาบอกว่าจริงรางมันมาก่อนถนนมาที่หลัง
แล้วหลายคนจะเข้าใจไงว่ารถไฟวิ่งบนถนนจริงหรือเปล่า
บางคนบอกว่ารถไฟหลุดจากลางแล้วมาวิ่งบนถนนแป๊บนึง

เออแล้วเรื่องของอุบัติหงอุบัติเหตุล่ะ
เป็นยังไงเอาถามคุณลุงวินมอเตอร์ไซค์หน่อย

ข่าวบอกว่ารถไฟวิ่งบนถนนมีความรู้สึกยังไงครับ
มันไม่ใช่อะมันไม่ใช่ถนนถนนนี่ถนนที่
สร้างในหลักรถไฟสร้างมาก่อนแต่ตอนนี้รถมันสร้างมาเรื่อย
คือมันทางมันเฉียงมากครับ ทางมันเฉียงมาก
บางคนปั้มแล้วก็ปั้มอีกจะมาโทษทางรถไฟเขาไม่ได้

มามาอยู่นี่สามสี่สิบปีนะถนนนี่มันทางรถไฟนี่มันตั้งเกือบร้อยปีแล้ว
แล้วเคยมีอุบัติเหตุบ้างไหมหลังจากที่สร้างแล้วอะ
ทุกวันถ้าฝนตกอะไรนี่มีทุกวันเลย

เขาก็บอกว่ารถไฟมาวิ่งตัดตรงนี้
มีคนไปคอมเมนต์ถามเหมือนกันนะว่าเอ๊ะแล้วพี่จะนอนหลับได้เหรอ
เขาบอกว่าอ๋อปกติรถไฟมันจะวิ่งถึงแค่ช่วงประมาณเย็น
โมงหกโมงอะไรแบบนี้ไม่ได้วิ่งตลอดทั้งคืน
เพราะอย่างที่บอกว่าไปกลับก็ประมาณแปดเที่ยวแปดรอบ
แล้วอย่างหนึ่งบางคนบอกว่าเอ๊ะขบวนไม่เห็นยาวเลย
เพราะว่ามันเป็นสายรถไฟที่วิ่งสั้น
นี่ถ้าถ่ายมุมที่นักข่าวของเราถ่ายจะเห็นราง
เฉลยให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ